เรื่องของเงินกู้นอกระบบเรื่องของหนี้นอกระบบ
ตอนนี้ออกมาเป็นข่าวเยอะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีฆ่าปาดคอยกครัวสามศพภรรยา
แล้วก็ลูกสาววัยห้าขวบกับหนึ่งขวบ
รวมถึงเรื่องของรมควันฆ่าตัวตายในรถ
ปมหนี้นอกระบบทั้งนั้นเลยนะครับ

พยายามที่จะหาทางในการแก้ไขปัญหานี้อย่างต่อเนื่อง
โดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี

ซึ่งจริงก็คุมแล้วก็ดูแลเรื่องนี้มาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ

หน่วยงานความมั่นคงทหารและตำรวจ

ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยนะครับ
เรื่องนี้ติดตามได้จากขีดเส้นใต้เมืองไทย
วิเคราะห์กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันนะครับ

เรื่องของหนี้นอกระบบ
ยิ่งนับวันยิ่งรุนแรงมากขึ้นครับ

ดูเหมือนว่า พอผ่อนปลนพูดจากันได้
ระยะหลังมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ

มีลูกหนี้นอกระบบเครียด

ตัวตายด้วยวิธีการต่างนานา

หาทางออกอย่างอื่นไม่ได้ครับ

เขาก็มาข่มขู่สารพัดสารพันธุ์

ยิ่งเครียดมากหนักเข้าไปอีก
ความพยายามจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ

อยากได้ดอกเบี้ยแพง
อยากได้ดอกเบี้ยสูง

แต่มันจะทำยังไงล่ะครับ

เพราะว่าปัญหามันเริ่มต้น

คนยากคนจนเขาลำบาก
เขาต้องการจะทำมาหากิน

จะไปค้าไปขายซื้อของมาเอาของไปขาย

เอาเงินลงทุนจะเอามาจากไหนล่ะครับ

กู้นอกระบบเพราะมันกู้ง่าย

พยายามจะบอกว่าไปกู้หนี้
ในระบบแบบนี้เถอะ มัน

ถามว่าคนที่ไปกู้หนี้นอกระบบ

รู้ไหมล่ะครับว่าถ้าเอา

รู้ รู้ไหมว่า

เขาจะมากดดันข่มครู

ไม่มีเงินติดบ้านมันเป็นยังไง

นี่เป็นปัญหาเรื้อรังของคน

รัฐบาลก็พยายามจะแก้โดยวิธีการ
ต่างแต่ไม่ง่าย

ไปทำทุน ฉะนั้น

ไปกู้เขาก็ลำบาก

ฉะนั้นทางออกที่พยายามจะบอกว่า

ในระบบแบบใหม่ขึ้นมา
สามารถให้บริการได้

เอาจากกู้นระบบมาไว้ในระบบ

เพราะว่าอย่างว่ามันต้องมีหลักทรัพย์
มันต้องเขียนเป็นโครงการใคร

หลักทรัพย์ก็ไม่มี

ปัญหาก็คือคนจนไม่มีหลักทรัพย์

ผมคิดว่าประเด็นที่
รองประวิทย์ ให้โคศก
กลาโหมแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ย

แล้วเอาโฉนดไปวางไว้กับเขา
มาหลายจังหวัดหลายรอบแล้วครับ

ก็ร้องห่มร้องไห้
เข้าไปกอดพลเอกประวิตรดีอกดีใจที่ท่านเข้ามาช่วย
แต่ว่าพอสักพักหนึ่งไม่มีหลักประกันหรอกครับ
โฉนดที่คืนมาเดี๋ยวก็เอาไปกู้ใหม่ เอาไปค้ำประกันใหม่
เพราะไม่มีเงินที่จะเป็นทุนทำมาหากิน
ก็วนกันอยู่อย่างนี้ครับผมเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งเมื่อวาน
เพราะว่ามีข่าวมาจาก
พลโท พลโท คงชีพตันตรวานิช

กำชับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรมน.
กำชับไปที่ฝ่ายปกครองกำชับไปที่ตำรวจเป็นกำชับไปที่ทหาร
ให้เดินหน้าช่วยเหลือประชาชนแก้ปัญหาหนี้นอกระบบต่อไป
เน้นย้ำว่าให้กรมนเร่งประสานความร่วมมือกับทุกส่วนราชการ
ร่วมกันลงมาแก้ปัญหาให้ครอบคลุมทั้งวงจร
ในทุกกลุ่มประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
การเข้าไปช่วยเจรจาปลด ภาระหนี้และจัดทำสัญญาใหม่ที่เป็นธรรม

การสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งทุน ในระบบของรัฐที่จัดขึ้น อย่างทั่วถึง
การช่วยเหลือพัฒนาทักษะอาชีพให้เข้มแข็งมีรายได้เพียงพอ
รวมถึงการตามดูแลเข้าไปฟื้นฟูสภาพจิตใจ
เพื่อไม่ให้เกิดภาวะเครียดจนเกิดปัญหาในครอบครัว
เมื่อตำรวจเข้าตรวจค้นจับกลุ่มและยึดทรัพย์ผู้กระทำผิดได้แล้ว
ให้ทยอยส่งคืนให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะบ้านและโฉนดที่ดินทำกิน เพื่อให้โอกาสทุกคนกลับมายืนได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
นั่นกองทัพกองกระทรวงกลาโหมผบตรพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ก็บอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศกวดขันจับกุม
สืบสวนหาข่าวกลุ่มนายทุนเงินกู้ เรียกรับดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อันนี้แหละครับที่น่าสนใจคือคำพูดของ พลตำรวจจักรทิพย์ผบตรที่บอกว่า
เกี่ยวข้องโยงไปกับใคร ดำเนินการหมด ไม่วายเว้นแม้กระทั่งคนมีสีอ้าว
ท่านพูดอย่างนี้แปลว่า ผบตรก็มีข้อมูล
ว่าบรรดานายทุนเงินกู้เนี่ย มีแบ็คอัพมีคนหนุนหลังอยู่
คนที่เอาเงินมาให้กู้บางทีไม่ใช่ตัวจริง
ตัวจริงอยู่ข้างหลัง และตัวจริงก็มีคนมีสีเกี่ยวข้องอยู่ด้วย
คนมีสีอะไรล่ะครับถ้าสีเขียวก็หมายถึงทหาร ถ้าสีกากีก็หมายถึงตำรวจ
อันนี้ก็เป็นที่รู้อยู่ว่า ถ้าคนสองกลุ่มนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
ทำอะไรก็ได้ คนเกรงใจ ไม่มีใครอยากเข้าไปเกี่ยว
เพราะว่ามีคนปีสีเข้าไปเกี่ยวข้อง
บอกว่ามีตำรวจ หลายระดับเข้าไปเกี่ยวข้องกับนายทุนเงินกู้
แล้วตอนหลังเรื่องก็มาอยู่กับฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครอง
ฉะนั้นที่พลเอกประวิทย์บอกว่าจะเร่งดำเนินการต้องเร่งครับ
ต้องเร่งเพราะว่า ถ้าไม่จัดการให้เรียบร้อย
รัฐบาลใหม่ อาจจะเป็นรัฐบาลเดิมแต่ว่ารัฐมนตรีใหม่
คนที่มาจากการเลือกตั้งจะเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นรัฐบาลเป็นสส
เรารู้กันนี่ครับว่า คนที่เป็นนายทุนเงินกู้ มีเยอะนะครับ
ที่เป็นลูกน้องบริวารของนักการเมือง มีเยอะครับที่เป็นหัวคะแนนของนักการเมือง
แล้วใครจะไปกล้ายุ่งล่ะครับ เดี๋ยวก็กลับมาใหม่
เหมือนกันล่ะครับได้ทุนเงินกู้พวกนี้ กับเจ้ามือหวยเถื่อน
ในต่างจังหวัดในต่างอำเภอพวกเดียวกัน
แล้วสืบไปสืบมาชาวบ้านเขาก็รู้ครับโยงใยไปกับการเมือง
ฉะนั้น ถ้าเปลี่ยนรัฐบาล แล้ว รัฐมนตรีมาจากสส สสมาจากการเลือกตั้ง
การเลือกตั้งต้องไปพึ่งพาหัวคะแนนหัวคะแนนไปเกี่ยวข้องกับนายทุนเงินกู้
ปราบไม่ได้หรอกครับ ปราบไม่ได้ก็ให้กำลังใจพลเอกประวิตรว่า
ท่านได้ทำเรื่องนี้มาพอสมควรแล้ว ทำยังไงที่จะให้มันเด็ดขาด
วางระบบให้ชัดเจน ก่อนที่จะฟื้นกลับมาใหม่
หลังจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเมืองไทยวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ฟังอาจารย์แล้วทำให้เรารู้นะเป็นขบวนการใหญ่นะ
ในต่างจังหวัดเขารู้กันทั้งนั้นแหละ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ แล้วก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกว่า
ก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าชุดแก้ไขปัญหานี้นอกระบบ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือทำหน้าที่แทนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน

เพราะวันนี้พาดหัวนะฮะว่าติดดาบปิยะอุทาโยปราบแก๊งหนี้นอกระบบ
ทำแทนบิ๊กโจ๊กส่วนบิ๊กโจ๊กเองนะครับ
เดี๋ยววันที่สองพฤษภาคมนี้จะไปรายงานตัว

ให้ไปเป็นที่ปรึกษาพิเศษของสำนักนายยกรัฐมนตรี
ก็ต้องดูการทำหน้าที่ของบิ๊กโจ๊กต่อไปด้วยนะครับ
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเขาลาพักร้อนที่บอกว่าจะไปสหรัฐอเมริกา
ถึงจนปลายเดือนเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาทำงาน
ช่วงเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวรอดูวันที่สองนี้ด้วยนะคะ